คุณผู้ชมถามถึงข่าวผีกันเยอะ
คือเมื่อวานนี้เราเล่าไปหนึ่งผี
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถรับจ้าง
แล้วก็มีหญิงสาวว่าจ้างให้ไปส่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง

ตอนไปถึงเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นหมู่บ้านดี

พอเช้ามาปุ๊บอ้าวมันไม่ใช่หมู่บ้านมันกลายเป็นป่า
แล้วผู้หญิงที่จ้างให้ไปส่งก็หายไป

เขาเห็นมีพระมีแม่ชีมีญาติโยม

เขาก็เลยอะงั้นก็ไปส่ง
ตอนนั้นรู้สึกแค่ว่าไปส่งคนในรถ

ระหว่างทางก็ผ่านวัดร้างผ่านป่าช้า

รู้สึกตัวอีกที รถตกคลองค่ะ รถตกลงไปใน อ้าว
คลองริมน้ำเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนายเด่นชัยจันไตรรัตน์เจ้าของรถตู้เขายืนยันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆ
เขาเองมีอาชีพขับรถตู้รับจ้าง
ช่วงเย็นวันที่สิบสองมกราคมก็ขับรถตู้ไปทำธุระ
ที่เทศบาลตำบลนาหนาด
แต่ในขณะที่จะขึ้นรถตู้กำลังจะกลับ
เห็นพระ เห็นแม่ชี เห็นญาติโยม
นั่งอยู่เต็มรถเลยเขาก็รู้สึกแค่ว่า
งั้นเดี๋ยวไปส่งคนในรถหน่อยน่าจะต้องการไปปฏิบัติธรรม
เขาก็ขับรถไปเลยค่ะมุ่งหน้าไปอำเภอนาแก่
อย่างที่บอกตลอดเส้นทางผ่านวัดร้าง
ผ่านป่าช้าประมาณสักเจ็ดกิโล
คนขับบอกว่าไม่ได้คุยกับใครเลยในรถนะ
พอมารู้สึกตัวอีกที
รถตู้ตกลงไปในคลองส่งน้ำทะเบียนรถคือ

ตอนขึ้นรถเปิดประตูรถขึ้นมารู้สึกว่า
คนเต็มรถ คนเต็มรถแล้วก็
จะให้พาไปศูนย์ปฏิบัติธรรม

คือที่ที่ไปนี่ คือคือคือคิดไม่อยากกลับบ้านเลย
แล้วก็ขับไปเรื่อยแต่ว่า
ถนนเป็นถนนทางดีมากเลย
แต่รู้ว่าทางไม่ได้มีปัญหาอะไร ไปเรื่อยๆ ไม่มีไม่มี

แล้วเวลาไปถึงเราไปรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนไหนครับ

สุดท้ายนี้ตอนรถจะลงเหว

มันจะมีสะพานที่ว่า
ท่อน้ำ วางท่อน้ำนะ ตัววางท่อนั้นเป็นไฟ เหมือนเหมือนทางด่วน ท่อน้ำ อืม

แล้วเรารู้สึกตัวตอนไหนมี คนโทรเข้าไหมครับ แล้วก็เลี้ยวลงไป
ลงไปก็ เลยเลยสะพานตรงนั้นรู้สึกตัวแล้ว
แล้วก็เริ่มโทรติดต่อเพื่อนแล้วทีนี้ ว่าหลงทางแล้ว
หลงทางยังคิดว่ายังเป็นถนนใหญ่อยู่
คือมันกลางคืนใช่ไหมประมาณกี่ทุ่มครับตอนนั้น
ประมาณ ที่ที่ติดต่อเพื่อนนี่ประมาณสองทุ่มรู้รู้สึกตัวสองทุ่มแล้ว สองทุ่มกว่า

พอรู้สึกตัวแล้วยังคิดว่ายังยังไม่มืดยังมีเพื่อนอยู่ยังยังคิดว่าเป็นถนนใหญ่

รถเป็นจะจะลงคลองคลองถนนใหญ่กันนะ คิดว่ายังเป็นถนนใหญ่อยู่
ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นป่าเป็นไม่ไม่รู้เป็นคลองส่งน้ำไม่รู้

จนเอารถไม่อยู่ พยายามเบรกพยายามเบรกอะไรก็ไม่อยู่จนจนปล่อยปล่อยปล่อยรถจนสุด
สุดแล้วก็รู้ว่าเอารถไปอยู่แล้วก็ ดับเครื่องดับเครื่องแล้วก็เข้าเกียร์ล็อกไว้
ก็เปิดประตูออกมา ตอนนั้นยังคิดว่ามันยังมีพระอยู่นะ ยังมีพระกับแม่ชีอยู่
ทีนี้ลงจากรถมาเดินเดินออกมา ทีนี้รู้แล้วว่าอยู่คนเดียว

ไม่ใช่ถนนแล้วก็เดินเดินเดินขึ้นมาสันเขื่อน เดินขึ้นมาสันเขื่อนเนี่ย
ก็ยังคิดว่ายังเป็นวัดอยู่ที่ตรงนั้นนะ ก็มีศาลาสองศาลา อืม
เพราะว่าปกติวัดป่าเพิ่นท่านจะ กุฏิจะห่างกันอยู่แล้ว มีสองศาลา
ก็ยังคิดว่าท่านยังจำจำวัดอยู่ที่นั่นแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ที่นั่น
ก็เลยอุ่นใจอยู่คนเดียวแล้วอุ่นใจมากเลย
ทีแรกเป็นคน ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ว่าชอบไปแต่ว่ารู้แล้วว่าแบบนี้นะมีจริง
ก็บอกว่าเมาหรือเปล่า คนขับรถยืนยันแบบนี้คุณผู้ชมว่าไม่เมา อืม
ยืนยันว่าไม่ได้เมาจริงๆเรื่องนี้มันยากต่อการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นผีสางเทวดามาดนใจ
หรือเป็นการนำโชคนำลาบมาให้ก็เป็นไปได้วันนี้หวยออกด้วย
แน่นอนคนก็นำเลขทะเบียนรถตู้ไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ
คุณผู้ชมก็ย้ำมาว่าใน เฟซบุ๊ก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะคะ อืม
ก็มีสองเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องผีเกี่ยวกับคนที่ขับรถไปส่งผี
พูดง่ายแบบนี้เลยเป็นรถสองคันทะเบียนต่างกัน
คันหนึ่งหกห้าหนึ่งสามคันนี้รถตู้เนี่ยสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ
ครบถ้วน ก็ครบถ้วนถูกต้องใช่ไหมคะที่คุณผู้ชมรอฟังกันอยู่
ที่ถามมาทาง เฟซบุ๊ก ถ้าไม่ถูกใจส่งมาถามกันได้
เดี๋ยวหาข่าวมาเล่า เดี๋ยว มาเล่าให้ฟังเพิ่ม น่าจะถูกใจนะ อ่านอยู่จริงๆเนี่ยเราอ่านทุก อัน น่าจะค่ะ